ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
ก่อนจะไปตีแสกหน้าเราแจกเสื้อกันก่อน
นี่เลยคุณชูวิทย์โชว์ให้เราได้ดูกันชัดนะคะ

ซื้อก็ไม่ได้ขอก็ไม่ได้ต้องเล่นเกมร่วมสนุกกันนะคะ
ง่ายเลยค่ะแค่คุณผู้ชมส่งความคิดเห็น
ประเด็นข่าวรายวันมาแล้วก็อย่าลืม
ส่งมาค่ะข้อความไหนถูกใจทีมงานนะคะ
เราคัดเลือกแล้วก็มอบเสื้อให้ถึงบ้านเลย
วันละสามรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวนะคะ

คุณนิวรู้ไหมว่าเขาส่งมาเยอะแค่ไหน?

ชนคนที่ดูรายการไทยรัฐเนี่ย

แต่เมื่อวานนี้ทีมงานบอกว่ามีถึง สามสี่ พัน
และก็ที่ถูก
หมายความว่า ทำถูกกติกาเนี่ย ทำถูกกติกา

ผมว่าจะต้องไปบอกทางไทยรัฐแจกเยอะหน่อยนะ

ผมไปที่หลายจังหวัดเนี่ย
เดี๋ยวนี้มีติดไทยรัฐทีวี
ตามทีวีร้านอาหารดังเนี่ย

ส่งความคิดเห็นร่วมสนุกมาทางไลน์นะคะ
ทำให้ถูกกติกาด้วยก็จะมีสิทธิ์รับเสื้อไป

เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย
โดยคอลโมเขาขึ้นภาษีเหล้าบุหรี่

ผมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่

เพราะว่าวันที่สิบหกกันยาอีกกี่วันครับ

รอประกาศในราชกิจจาก็คาดว่า
ในวันที่ สิบห้า กันยาเนี่ยประกาศได้

ทางอธิบดีกรมสัมภาษามิตรนะฮะ

ก็บอกว่าจะแถลงข่าวให้ชัดเจน
ในขณะนี้อนุมัติไฟเขียวคอลโมอนุมัติเรียบร้อย

เพราะพูดไปเนี่ยคุณนิวรู้ไหมจะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็เดี๋ยวผู้ประกอบการเขากักตุล กักตุล
แต่ว่าตอนนี้ก็กักตุลแล้วล่ะครับ
เพราะตั้งแต่นี้ต่อไปท่านผู้ชมครับ
ภาษีตัวนี้จะขึ้นตามดีกีของเหล้า
เรียกว่าถ้าดีกีมากขึ้นภาษีบาปก็จะเพิ่มขึ้น

เยอะสุดนะครับเอาคือ
เอาตามนี้ถ้าเกิดดีกี่น้อย

ส่วนบุรีเขาบอกว่าไอ้ที่ถูกก็จะเพิ่มขึ้น
ไอ้ที่แพงอยู่แล้วชนพดานอยู่แล้วก็แล้วไปขึ้นน้อยลง
ส่วนที่ถูกก็ขึ้นมากขึ้นให้มีช่องว่างระหว่าง
บุหรี่ถูกกับบุหรี่แพงน้อยลง
โดยคิดภาษีเนี่ยเขาบอกว่าประมาณมวลละบาทห้าสิบที่ขึ้น
ซองหนึ่งเนี่ยยี่สิบม้วนใช่ไหมคะ
บาทซองหนึ่งสามสิบบาทที่จะเพิ่ม

ผมก็พยายามลด นะฮะยังสูบอยู่ ค่ะ

เพราะคนที่สูบบุหรี่เนี่ย

คือรัฐบาลใช้มาตรการทางภาษี
เป็นมาตรการซึ่งจะออกมาเพราะว่ามันไม่เป็นผลดีกับประชาชน
จะใช้วิธีไหนล่ะบอกประชาชน
มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นสีเทา
หมายความว่ามันก็ยังไม่ได้ผิด

ความพึงพอใจส่วนบุคคลที่จะบริโภคด้วยเหมือนกัน เหล้า
นะฮะบุหรี่ รัฐบาลก็หาวิธีแล้วครับ ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยประชาชนเขามีสุขภาพที่ไม่ดี
ไปหารัฐก็จะต้องมาจุนเจือสิ่งต่างเหล่านี้
ก็เลยหามาตรการว่าเอ๊ะงั้นขึ้นภาษีดีกว่า

ภาษีบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณนิวว่าไหม

ผมคิดดูแล้วผมไม่เห็นบริษัทประกอบการนี่จะขาดทุนเลย

เออนะบริษัทประกอบการเนี่ย
ภาษีที่ขึ้นเนี่ยมันมาใช้กับผู้บริโภคนะครับ

มันไม่ได้มันคนที่บริโภคเนี่ยนะครับ
เขาก็หมักไว้ไม่ให้ไม่ให้บริโภค

หมายถึงประชาชนที่บริโภคสุรา
บริโภคสูบบุรี

บริษัทมันเกี่ยวข้องด้วยไหมบริษัทประกอบการ

เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูฮะเขามีโชว์อยู่ฮะ
อย่างบริษัทไทยเบฟเนี่ยเขาไม่ได้เช่าที่ตลาดหลักทรัพย์ที่เมืองไทยถูกไหม
เนื่องจากถูกต่อต้านในสมัยหนึ่งคือพลตีจำลองศรีเมืองต่อต้านว่าไม่ให้
มาเข้าไม่เอาเหล้าไม่เอาเขาก็ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์

ดังนั้นเขาก็รายงานให้กับตลาดทรัพย์สิงคโปร์แหละคุณนิวครับรายงานว่ายังไงฮะ
รายงานว่าเมื่อครึ่งปีที่แล้วเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะฮะ ค่ะ
มียอดขายทั้งหมดแสนล้าน

ครึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือมกราคมถึงมิถุนายน

ยอดขายหนึ่งแสนล้านบาท

ครึ่งปีโกยยอดขายกว่าแสนล้านฮะ

พันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะผลประกอบการที่ไทยเบฟนะฮะ
แจ้งกับตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ว่ามีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องพอใจ
ในธุรกิจท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว
ว่าไอ้ภาษีบาปเนี่ยที่ขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ย
มันเป็นผลกระทบต่อใครฮะ
แน่แหละผู้บริโภคล่ะต้องจ่ายแพงขึ้นอยู่แล้ว
แพงขึ้นใช่ลดไหม
ขึ้นแล้วนะคุณจะบริโภคสุราลดลงไหม
แล้วคุณนิวรู้ไหมไทยเนี่ยอันดับห้านะ
ที่ติด ที่บริโภคสุราเนี่ย
อันดับห้าของโลกอันดับหนึ่งใครครับ
ใครคะ อ่า รัสเซีย

อันดับสามอังกฤษ

สี่ประเทศนี้มันหนาวนะครับ ค่ะถ้าเข้าใจได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสี่ประเทศนี้มันอยู่ในพื้นที่หนาว

แต่ประเทศไทยนี่อยู่ในพื้นที่ร้อน
ก็ดื่มเพื่อความบันเทิงนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ปรากฏว่า ห้า ประเทศเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ไทยติดอันดับห้าในการบริโภคสุรา
รัฐบาลขึ้นภาษีบาป
ส่วนบริษัทประกอบการกำไรยอดขายพุ่งกระฉูด
เขาบอกว่า สองร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ฮะ
โอ้โหนี่คือกำไรคือเพิ่มขึ้น
ครับหมายความว่า
สุรามียอดขายเติบโตขึ้น
เชิงยอดมูลค่า
เพิ่มขึ้น นะ ค่ะ เห็นค่ะ คุณชุวิตเห็นว่า
คือยอดขายของไทยเวฟเนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายชนิดหลายตัวหลายประเภทถูกไหมคะเบียร์
เนี่ยเขาขึ้นชื่อ สุราก่อน สุราก่อน
สุราเนี่ยยอดขายรวมเท่าไหร่รู้ไหม ห้าหมื่นห้าพัน เท่าไหร่คะ

อันนี้เราพูดถึงแค่ครึ่งปีห้าเก้า
ที่บอกว่ายอดขายแสนล้านเนี่ยนะฮะ

ท่านคงทราบว่ามีเหตุการณ์ในประเทศไทย
ในช่วงนั้นก็มีความเศร้าโศก
ก็บริโภคเบียร์ลดลงเหล้าลดลง
อันนี้พูดถึงครึ่งปีแรกของปีห้าเก้าก่อนนะครับ
ยอดขายสุราห้าหมื่นห้าพันล้าน อ่า
ยอดขายเบียร์ สามหมื่นสองพัน ล้าน

เขาบอกว่าเบียร์เติบโตมากกว่าปีก่อนถึง

คือช่วงก่อนปีก่อนในเวลาเดียวกันเนี่ย
ยอดขายเขาแค่หมื่นเก้า นะฮะ ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าเขามีเรื่องของการปรับปรุงรูปโฉม
นะฮะเลยมียอดขายในเชิงมูลค่าและปริมาณเติบโตขึ้น
ของไทยเบฟนะฮะคือเบียร์โตขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ส่วนสุรา ยอดขาย ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่น ขอโทษนะ ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
โต สามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน
นะกำไรเนี่ยนะเฉพาะสุราเนี่ยนะหมื่นเก้าร้อยล้าน
เฉพาะสุรานะฮะและถ้าเกิดเป็นเบียร์อีกสองพันห้าร้อยล้าน
โอ้โห ทำไมคะ แต่ปรากฏว่าคุณนิวทราบไหมครับ นอนแอลกอฮอล์เนี่ยคือ เครื่อง
เครื่องดื่มประเภทที่ไม่มีแอลกอฮอลขาดทุน
ขาดทุนนะขาดทุนแต่ขาดทุนน้อยลง

แอลกอฮอลเนี่ยเติบโตโอ้โหครึ่งปีเป็นแสนล้านกำไร สามสี่ หมื่นล้าน
ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์
ปรากฏว่ายังขาดทุนอยู่

เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าภาษีบาปเนี่ยมันได้ผลไหมไอ้คนที่
ผมก็สงสัยนะคุณนิวก่อนที่จะจบเบรกนี้
ผมขอตั้งคำถามเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ออกความเห็นก็ได้ในเรื่องนี้นะฮะ
เพราะว่าทุกคนมีผลกระทบสำหรับคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่
คุณนิวเห็นไหมบุหรี่เขาบอกอันตรายใช่ไหม

เขาที่ซองเขาจะมีรูปโอ้โหคุณไม่เคยสูบคุณไม่รู้
ที่ซองเนี่ยบุหรี่เนี่ยเขาจะมีรูปคอรูปมะลงมะเร็งปอดอะไรติดอะไรต่าง

คุณนิวเคยเห็นรูปเหล้าเขาติดไหม?

เออสุราเนี่ยเขาก็ไม่ติดนะถ้าเกิดสุรากินแล้วไปขับรถชนเนี่ย

มีแต่คนที่กินเหล้ากินสุราเนี่ยปรากฏว่ากินแล้วเมาขับรถชนนะครับ
เกิดอุบัติเหตุต่างมากมายฮะ

แต่เราไม่เคยเห็นนะว่ามีรูปติดอยู่ที่กล่องสุรากล่องเหล้าเลย

มีไหมครับแต่มีฉลากติดไว้ที่บุหรี่ตลอด
ผมก็นั่งนึกว่าใครเป็นเจ้าของบุหรี่
ก็ผมก็คิดว่ามันเป็นโรงงานยาสูบก็ของกระทรวงการคลังของรัฐบาลนี่แหละครับที่ทำบุหรี่

ส่วนเหล้ามันเป็นของเอกชนนี่เอง
มันเลยมีข้อสงสัยว่าโอ้โหของเอกชนก็ไม่เห็นให้เขาติดแล้วครับ

สงสัยเหลือเกินว่าสุราเนี่ยมันก็มีผลพวงแบบเดียวกันครับ
แต่ไพ่เนี่ยก็ขึ้นผมก็คิดว่าไพ่นี่มันไม่ใช่รายได้เยอะเลยนะครับ

แต่มันไปด้วยกันคือเห็นว่าเป็นกิจการเป็นสินค้าที่รัฐไม่สนับสนุนให้มี
นี่แหละต้องไปคิดกันต่อนะว่าเรื่องของฉลากสินค้า
เรื่องของผลเสียที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่มีภาษีบาปแล้วดีต่อใคร
คิดกันแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ามาตีแสกหน้ากันต่อ
ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า แล้วคุยเรื่องภาษีบาปนะคะ คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาก็ลุ้นละกัน
ว่าใครจะได้รับเสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้ากันไป แล้วก็ยังมีประเด็นคำถามที่คุณชูวิทย์ชงไว้ให้คิดด้วยนะ
ใช่เพราะเหล้าเนี่ยนะคุณรู้ไหมมันแชร์กันได้นะ
กินเหล้าเนี่ยคนไทยคน

คนไทยเนี่ยกินเหล้าคนเดียวเนี่ย

ค่ะ คือฝรั่งกินเหล้าเนี่ยกินคนเดียว เราก็มองดูแล้วมันเรื่องปกติ
แต่ถ้าคนไทยกินเหล้าเนี่ยคนเดียวเนี่ยเขาว่าไอ้นี่มีปัญหา
หักหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรนั่งกินเหล้าคนเดียว

คนไทยกินเหล้าเนี่ยล้อมวง

เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับ
เพราะทำไปทำมาที่ผมดูแล้วเนี่ย
บริษัทที่เป็นเจ้าของนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับภาษีบาปเลย
ปรากฏว่าภาษีบาปขึ้นขึ้นไป
ประชาชนคนที่ไปดูดไปกินนี่แหละ

ถ้ามันรวยจริงแล้วไอ้บ่อนมันจะขยายใหญ่โตอย่างนั้นได้ไง

บ่อนแต่ละบ่อนคาซิโนที่ถูกนะฮะ

เอาที่เขมรนี่ก็มีที่ปลอยเป็ดนั่น

เหมือนกับบริษัทเหล้า

คือคนขายเขาได้กำไรได้รายได้
คนจ่ายนี่สิกระเป๋าแบนลงไปทุกวัน

ภาษีบาปไปขึ้นกับบริษัทต่าง

ปรากฏว่าเขาก็ผลักภาระมาให้ผู้บริโภค

คนที่บริโภคก็อาจจะลดลงนะคุณชุวิตเนาะ

มันจะลดไหมล่ะก็ในเมื่อยอดขายมันบอกอยู่ว่าเพิ่มเอาเพิ่มเอา
ยอดขายของบริษัทไทยเบฟที่มันเป็นแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น

ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าทั้งสุราทั้งเบียร์เพิ่มขึ้น

อะเที่ยวนี้เราไปคุยลองไปดูที่เรื่องห้วยแม็กหน่อย

ที่ตำบลหางดงนะครับอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
คือเรื่องนี้ผมพูดมาตั้งแต่วันก่อนแล้วครับพูดกับคุณมิ้น
ค่ะ นะฮะคุณนิวไม่ได้มาวันนั้นผมพูดไว้ว่า
คือห้วยแม็กซ์เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับ
ตามมาตราเก้าเนี่ยเขาบอกว่าใครไปบุกลุกนะฮะ
พรบที่ดินใครไปบุกลุกที่สาธารณะเนี่ย
จะเป็นพวกลำห้วงลำห้วยภูขงภูเขาเนี่ยไม่ได้

ยกเว้นก็อยากจะเช่า
ก็ต้องไปขอขอเช่ากับท้องถิ่นพื้นที่ไม่เกินสิบไร่
ก็ปรากฏว่าที่ห้วยแม็กซ์เนี่ยท่านผู้ชมครับ

คำว่าป่าชุมชนนี่ก็คือให้ชาวบ้านนี่แหละครับ
เอาไว้เป็นทางน้ำเอาไว้เป็นที่พื้นที่สำหรับวิถีแบบชาวบ้าน

เขาก็บอกว่าไอ้พื้นที่ห้วยแม็กซ์เนี่ยมันเสื่อมโทรมแล้ว
พอมันเสื่อมโทรมเนี่ยเขาก็ให้เช่าไป
เพราะว่ามันมีโรงงานเนี่ยโรงงานหนึ่ง
ซึ่งมาตั้งเอาเมื่อปีห้าห้ามาตั้งไว้เนี่ย
แล้วก็ปรากฏว่าติดกับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ห้วยแม็กซ์เนี่ย
แล้วเขาบอกห้วยแม็กซ์เนี่ยไม่เสื่อมโทรมแล้วนะครับ
ก็ปรากฏว่าโรงงานนี้ขอเช่าไป

สัญญาห้าปีเพราะบอกว่า ห้วยแม็กซ์เนี่ย มันเสื่อมโทรม

สมมุติว่าผมอยากจะเช่าตรงนี้ผมทำให้เสื่อมโทรมได้ไหม?

มันไม่ได้ว่าโอ้โหเสื่อมโทรมจนกระทั่งอะไรไม่ได้
และที่สำคัญเนี่ยเขาก็บอกว่า
ให้เช่าพื้นที่๓๑ไร่๒งานหกสิบสามวา

คือเช่าใช่ไหมเขาก็มีช่องว่างให้
หมายความว่าเช่าได้ไม่เกินสิบไร่
แต่ถ้าเกินสิบไร่จะต้องมีเหตุผลสำคัญ
เหตุผลสำคัญในโรงงานมันอยากขยาย
คุณคิดว่ามันเป็นเหตุผลสำคัญไหม?
สำคัญของผู้ประกอบการไงคุณชุวิต

และคุณเป็นผู้ประกอบการนะ

โอ้โหนี่มันน่ารักมากเลยนะ
ดิฉันไม่ ได้พูดผิด ใช่ไหม ไม่นะปีหนึ่งสามหมื่นเนี่ยเดี๋ยวพูดผิดหรือเปล่าคุณคุณนิว
สามหมื่นสองพัน ต่อปีคุณผู้ชมและทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ก็ถ้า

อันนี้หมายความว่าเช่าป่าชุมชนไล่ละพันต่อปี
โอ้โหมันเสด็จญาติจริงทำไมมันถูกอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกแบ่งรายได้เนี่ยระหว่างท้องถิ่นอบตกับอบจ.
เขาต้องมีแบ่งเงินกันด้วย
ไอ้สามหมื่นสองที่เมื่อกี้คุณพูดเนี่ยนะก็คือต้องแบ่งสี่
อบตต้องแบ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้อบจ เออนั่นนะก็
หมื่นสองไงสามหมื่นก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถึงแม้ว่าจะห้าปีก็เถอะ
เอาล่ะทีนี้ไม่จบก็ปรากฏว่า
พรอเปอร์ตี้ก็บริษัทของกระทิงแดงละเอาพูดง่ายไปเถอะนะ

รู้เหมือนกันว่าเป็นบริษัทเครือกระทิงแดง

อันนี้ผลเอกประยุทธ์บอกนี่คุณถามนะ

เขาบอกเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นบริษัทในเครือกระทิงแดง
ได้ถามพลเอกอนุพงศ์เผาจินดามหาทัยแล้ว

เพราะนามสกุลเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ย
เวลาที่เซ็นในนามที่เป็นบริษัทผู้ถือหุ้น

อยู่วิทยานี่ใครก็คงจะรู้นะครับ
เพราะอยู่วิทยาเนี่ยเซ็นเขาต้องมีลายเซ็น
เวลาบริษัทเขาขอต้องมีกรรมการผู้จัดการ

มีขั้นตอนมีคนตรวจสอบกันกรองก่อน

คุณจะขยายเอาโรงงานโรงงานคุณทำอะไรจะขยายไปทำไหน
ใครเป็นกรรมการผู้จัดการหนังสือรับรองมีไหม

โอ้โหหลวงเขาต้องของครบหมดนะฮะ
ถึงขนาดจะให้เช่าที่ตั้งสามสิบไร่
ได้เงินตั้งเท่าไหร่อะสามหมื่นสองเนี่ย

แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นบริษัทอะไรเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นกระทิงแดงหลังนี้
เอาล่ะทีนี้มันก็แปลกอีกครับ
เพราะเขาบอกว่าขอใช้พื้นที่ดังกล่าว
เขาบอกว่ามีกี่คนที่ร้องเรียนมา
จะทำประชาพิจารณ์หรือเปล่า
ไม่ใช่หมายความว่ามีใครร้องเรียนมาก็

ก็ถ้าเกิดมันมีคนร้องเรียนมาเป็นส่วนน้อยล่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าตามหลักเกณฑ์เนี่ย

เขาก็บอกตามกฎหมายเขาว่าอย่างนี้

ก็ยกเลิกสัญญาไม่ให้เช่าไม่ให้อะไรได้

ก็ต้องไปดูเงื่อนไขดูสัญญา
ผมสงสัยว่ามันจะผิดได้ยังไงก็ในเมื่อให้เขาเช่าไป
ถึงขนาดว่าโรงงานติดกับป่าชุมชน
มันเสื่อมโทรมหมดแล้วมันแห้งแรง
นะให้เช่าไปเถอะไล่ละพัน
ขั้นตอนมันก็มาตั้งแต่ท้องถิ่นนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับคุณนิวครับ
เขาบอกว่า มีชาวบ้านเนี่ยรวมตัวกันร้องเรียนมาโดยตลอด
เพราะป่าห้วยเม็กเป็นพื้นที่ชาวบ้านอนุรักษ์ไว้เป็นป่าของชุมชน
กำหนดกติกาการใช้ประโยชน์เก็บขาของป่าเป็นเขตหมู่บ้านบ้านดง
เป็นทางน้ำผ่านตามธรรมชาติเชื่อมกับห้วยทรายไปลงน้ำพอง
ห่างจากสปิงเวย์ของเขื่อนอุบลรัฐประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็ถือว่าเป็นป่าที่เรียกว่าเป็นต้นน้ำเหมือนกันนะ
นี่ก็นั่นน่ะสิครับแล้วทำไมเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปให้เช่าไล่ละพันคุณนิว
คุณนิวไล่ละพันเองนะสามสิบสองไร่นี่สามหมื่น
ทำไมนี่มันใจดีคือให้เช่าถูกก็ถูกนะ

ชาวบ้านเขาบอกเขาร้องเรียนมาตลอดนี่เขาบอกอีกนะ
เขาบอกว่าชาวบ้านที่ออกมาคัดค้านไม่เอาด้วยเนี่ย
จะมีสักกี่คนจะมีสักกี่กลุ่ม

ชาวบ้านเสียงส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย

ทีนี้ก็มีบอกอีกนะครับ
ทางข้อมูลเนี่ยทางของพลเอกอนุพงศ์
เขาบอกว่านี่แม้แต่คนเดียวเนี่ย
ถ้าคัดค้านผมก็ยกเลิกเลย
อย่างนี้มันก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยสิคุณ

ชาวบ้านเสียงส่วนใหญ่เก้าสิบเห็นด้วย

ถึงขนาดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มากกว่าชาวบ้านเสียงส่วนน้อยที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
เสียงส่วนน้อยก็ออกมาบอกว่าไม่เอา

เขาบอกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย

อันนี้คือ เก้าสิบ ต่อ สิบ ก็เลยก็เลยอนุญาต

คือใช่แต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว

ไปแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว

กับสำนักข่าวนะครับ

ที่สู้กันมาเคลื่อนไหวคัดค้านของชาวบ้านเนี่ย

ข้อมูลหลายส่วนของชาวบ้านมีลักษณะ
คาดเคลื่อนไม่ถูกต้องแต่ข้อเท็จจริง

เปรียบเทียบของทั้งสองฝั่ง

คือท่านผู้ชมครับผมก็จะต้องบอกให้ก่อนนะครับ

แม้ว่ามันจะมีความแห้งแรงนะครับ

ดูการที่ฝนตกอย่างนี้ตอนนี้ไปดูเรามาเขียวชะอุ่มเลย

ไอ้การที่ไม่มีความจำเป็นถึงขนาด
ว่าจะต้องให้โรงงานเขาเช่าเนี่ย

อืมนะฮะคือพอให้เช่าแล้วเนี่ย

ทำมาหากินก็อาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าคะ
อันนี้คนในพื้นที่เองก็อาจจะเสียประโยชน์ด้วยหรือเปล่า

หนึ่งกระบวนการทำการเรื่องขออนุญาตเนี่ย

เงื่อนไขระเบียบและความจำเป็น

จำเป็นไหมในการจะต้องให้โรงงาน
ซึ่งโรงงานตั้งอยู่แล้วโรงงานเขาอยากจะขยาย

กฎหมายการขออนุญาตใช้ที่
มีครับมีครับคือมาตราเก้า

อะไรต่างเนี่ยนะครับมีระเบียบการขอ

อุ้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วของหลวงอะ

วันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบไม่จบกันสักที

เขาร้องเรียนมาหลายครั้งหลายคราแล้วมีการร้อง
ถึงขนาดว่าประธานชุมนุมประธานชุมชนหางดงอะไรเนี่ยเขามีชื่อมีอะไร
เก็บหลักฐานเขาบอกเขาจะมายื่นนะฮะโอ้โห
ขนาดยื่นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขายังเอาไปให้เช่าได้สามหมื่นสอง
มีอะไรที่ใช้ต่อรองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณชูวิทย์
ก็เป็นเรื่องของการจัดเก็บรายได้เหมือนกัน
อย่างเรื่องแรกเราคุยกันไปเรื่องภาษีบาปนะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน
ยังมีอีกคุณชูวิทย์เรื่องเกี่ยวกับคดีนี่แหละนะแต่ว่าพักกันก่อนดีไหมคะ
เดี๋ยวมาอีกนี่อีกนิดนึงยังไม่จบเลย

ก็ท่านผู้ชมก็อย่าไปเปลี่ยนช่องที่ไหนเดี๋ยวก็จะมาพูดอีกครับว่า
ใครเขามาบอกว่าเขาคัดค้านเขามีหนังสืออะไรยังไง

ถ้าอย่างนั้นสักครู่เดียวกลับมาฟังกันต่อค่ะ

ร่วมกติกากันนะคะก็ส่งเข้ามากันมาก
เพราะประเด็นแต่ละประเด็นแหมมันดูเด็ดเผ็ดมันจริงคุณชูวิท

ก็ปรากฏว่าชาวบ้านเขาโต้นะกับทางราชการนะ
คือทางจังหวัดขอนแก่นที่บอกว่าไม่มีหนังสือร้องคัดค้าง
เขาโชว์หนังสือคัดค้านที่บริเวณป่าสาธารณะห้วยเม็กเนี่ยแหละครับ

โดยนายภัยบูลบุญลาประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านดง
พร้อมนายชูชาติผิวสว่างรองประธานสภา
เขาบอกว่าเรื่องจากรับจากราชการแล้ว
มาบอกว่าไม่ได้รับเห็นหนังสือคัดค้านอะไรต่างเช่าที่

ชาวบ้านทราบความจริงจากหนังสือเนี่ย
บอกยื่นคัดค้านไปหน่วยงานของรัฐตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดกระทรวง
ในการที่ขอคัดค้านโรงงานกระทิงแดงเข้ามาก่อสร้างในพื้นที่

คือชาวบ้านบอกร้องเรียนมาตลอด

เขาบอกว่าสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านไปอย่างมาก
เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านซึ่งมีตนเป็นตัวแทน
ทำหนังสือร้องค้านมาโดยตลอดตามหนังสือแสดงให้เห็น
หนังสือค้านที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น

เอ๊ะมันทำไมโรงงานกระทิงแดงนี่มันใหญ่โตนักเนี่ยคุณนิว
ก็เขามีสินค้าจำหน่ายทั่วโลก

ลูกก็ยังไม่มามอบตัวเลยนะอยู่ที่ไหนเนี่ย

เขาบอกว่าอยู่จังหวัดประเทศไหนเนี่ยเขาก็จะตาม
ก็ออกหมายแดง ถ้าประเทศที่มันไม่มีสนที่สัญญา
เขาก็จะใช้วิธีการพูดคุยกับประเทศต่างเหล่านั้น

ในเฟสในในเว็บไซต์ของเนี่ย

จะไปไหนได้จะไปประเทศไหนได้

แล้วมีความสุขเหรอ
อย่างนี้เนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยมีผลนะ
นี่ถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายตัวจริงอยู่เนี่ย
ป่านี้เขาอาจจะให้เช่าก็จะได้ไปคุยกับชาวบ้านนะ
ว่าโอ้โหงานทิงแดงเนี่ยทุกคนทำตามไอ้นั่นนะ
และก็มวลชนสำคัญที่สุด

ถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้วครับแหม ต้องทำให้เขารักให้เขา

มันไม่รักก็จะเอาได้ยังไงอะไรอย่างนี้

ยกกล้วยเม็กให้เพราะว่ามันโอ้ยมันโซมมันไม่ได้เป็นทางน้ำไม่ได้ที่สัญจรอะไรเลยก็ไม่มีปัญหาก็แต่ปรากฏว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยใครใครก็ขุดคุยแล้วครับเรื่องนี้
จะเป็นปัญหาว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะ ทางเรามาขุดคุยเนี่ยมันทำให้เกิดลักษณะที่ว่า
เอาอีกเรื่องหนึ่งมาโยงอีกเรื่องหนึ่ง
จริงเนี่ยนะครับฝรั่งยกคือขุดคุยมากกว่านี้อีกนะครับ
บริษัทไปเปิดอยู่ในเกาะสวรรค์ของพวกนักเลี่ยงภาษี
เรื่องนี้ก็จึงต้องมาคุยถึงเรื่องอะไรต่อคุณนิว
เป็นเรื่องของคดีอีกเหมือนกันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองการทุจริตปล่อยกู้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใช่ไหม
เรื่องของที่เกี่ยวข้องของคุณโอ๊คที่เราเคยเกินไปแล้วค่ะ
ปปงเขาก็บอกนะฮะเขาคือมีอยู่สามเรื่อง
เรื่องแรกคือเขาบอกว่าเร่งรัดคดีปปงก็คือ
ท่านพลตำรวจเอกชัยยะสิริอำพันธ์กุลเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
คือปปงติดตามทรัพย์สินที่จากการทุจริตโครงการจำนำข้าวขณะนี้ยอดรวมล่าสุดสามารถยึดทรัพย์ได้แล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
จะติดตามสืบทรัพย์ต่อไปไม่ว่าทรัพย์จะอยู่ที่ไหนจะยึดให้ตกเป็นของแผ่นดินให้หมด
สามพัน ล้านนี่ได้จากเสี่ยเปียงคนเดียวนะเนี่ย

หากประชาชนมีเบาะแสของทรัพย์ดังกล่าวแจ้งปปงมา
เพราะว่าการยึดทรัพย์อายทรัพย์ไม่มีอายุความ

อกจากนั้นแล้วยังมีคดีศูนย์เหรียญอีก

ไอ้ที่สารอาญาพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมด
เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกัน
เพราะว่าทางนั้นเขาอยากจะอุทธรณ์ดีการ์ได้อีก
แต่กฎหมายฟอกเงินเป็นกฎหมายพิเศษ

พฤติกรรมของจำเลยมีความผิดมูลฐานชัดเจน

แล้วก็แต่ว่าสารชั้นต้นเขาพิพากษาในคดีอาญา
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเกี้ยงเกี่ยวกับแพ่ง
ผู้ที่ถูกกล่าวหามีภาระต้องพิสูจน์
โอ้โห มันยาก ต้องพิสูจน์ เอง ต้องพิสูจน์กันต่อไป อีก
ต้องพิสูจน์เองว่าเงินเอามาจากไหนนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นผู้พิสูจน์ทรัพย์ด้วยตนเอง
ดังนั้นต้องหาหลักฐานมาแสดง
ซึ่งผ่านขั้นตอนไปหมดแล้วอายการยื่นฟ้องแล้ว

คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
การดำเนินงานของปปงจะแยกเป็นคนละส่วน
คดีอาญาไม่มีผลผูกพัน
อันนี้เป็นภารกิจหน้าที่ของปปงเขา
ทีนี้มาอันสุดท้ายเขาก็บอกว่า
ท่านพลตำรวจเอกชายะก็บอกว่ากล่าวถึงคดีฟอกเงิน
ที่มาจากการทุจริตอนุมัติปล่อยกู้เงินกรุงไทย
ที่มีนายพานทรแท้ชินวัฒน์ลูกชายนาย
ทักษิณอดีตนายกเกี่ยวข้องปปงตรวจสอบแล้ว

เสร็จสิ้นส่งเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณา
พร้อมทั้งขอร้องทุกข์กล่าวโทษเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างมีความชัดเจนตามมติของพนักงานสอบสวนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีทางอาญา ครับ
ทีนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับก็คงอยากจะทราบใช่ไหม
ว่าเอ๊ะเอาให้ชัดสิชูวิทย์ว่าไอ้คลีกรุงไทยเนี่ยแหม
มันตั้งแต่กี่ปีแล้วนะฮะก็ติดคุกกันไปหมดแล้วล่ะ
แต่ผมยังเจอในคุกคือพฤติกรรมของคดีนี้นะฮะ
ก็พูดง่ายว่าผู้บริหารกรุงไทยนะฮะ

คือคุณนิวครับคุณนิวจะไปกู้เงินเนี่ย
เขาต้องดูว่าเครดิตดีไม่ดีใช่ไหม

พูดง่ายว่ากิจสดามหานครเนี่ย
ตอนนั้นแบงค์กรุงไทยก็ตีว่าโอ้โหมันหนี้ใช้ไม่ได้เป็น
เป็นบริษัทที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็พูดง่ายว่า

ถ้าจะไม่ไหวใช่ไหมเขาก็เลยไม่ให้กู้ค่ะ

ถูกไหมฮะแต่ยังให้กู้ก็เลยมีเรื่องไง

ก็ถือว่าทุจริตกันไปทั้งบอร์ดทั้งคณะผู้บริหารต่าง

เมื่อการอนุมัติเงินเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะ
ดังนั้นเขาบอกว่า
ตอนนั้นมีคอตสจำได้ไหม
เมื่อปีสี่เก้าที่มีการปฏิวัติเมื่อปีสองพันห้าร้อย
กตศเขาก็บอกว่ามีการปล่อยกู้ของกรุงไทยเนี่ย
มีการนำเงินส่วนหนึ่งโอนเงินให้กับลูกชายหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่
เพื่อเป็นผู้สั่งการให้อนุมัติสินเชื่อ

มัติให้กับกิจสดามหานครในช่วงที่ทักษิณเป็นนายก

สามารถที่จะสั่งปล่อยไปแล้วกัน
คนที่ทำงานกรุงไทยก็บอกว่าช่วงนั้นเกรงใจเกรงใจ
ก็เกรงใจก็ปรากฏว่าจากนั้นก็โอนเงินให้กับบิดา
โอนเงินเข้าธนาคารบัญชีเงินฝากของบีดาอะไรต่างเนี่ย
คือค่าเสียหายต่างเหล่านี้เนี่ย
เมื่อคอตสในขณะนั้นเนี่ย
ทำการสอบสวนก็พบว่าแหมไม่มีหลักฐานไปเอาผิดนะ
ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดคุณโอ๊คพันธอง
ไม่ได้เอาสิทธิ์ไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีทางฐานไปถึง
ก็เลยไม่ฟ้อง
ฟ้องอยู่๒๗คนทั้งหมดมี๓๑คน
ซึ่งแบ่งออกมาเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มพนักงานให้สินเชื่อ
กลุ่มนิติบุคคลแล้วก็บริษัทกิจสดา
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ติดคุกกันเรียงไปหมด

ก็คือนายพานทองแท้ก็อยู่ในสี่คนนี้
ที่เขายกในช่วงนั้นทำไปทำมาตอนนี้กลับมาอีกแล้ว

เขาก็บอกเขามีหลักฐานว่า
ในฐานะรับของโจร

เขาบอกเขามีหลักฐานอะไรต่าง
นะก็ตรงนี้ก็ต้องว่ากันไป
ผมก็พยายามมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟัง

ปีที่แล้วยังไม่ยังยก

มันเป็นเรื่องที่เหมือนวัวสันหลังหวะนะคุณชูวิทย์
บางทีผ่านไปแล้วมันก็ไม่ใช่จะลืม
บางทีรื้อกันมาเจอกันอีกก็มีเยอะแยะแล้วค่ะ
วันนี้คงได้ข้อมูลหลายเรื่องทำให้ตาสว่างกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตาสว่างกันต่อวันนี้ลากันก่อน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า